นับถอยหลังอีก สี่ วันนะคะ วันนี้ ยี่สิบหก กันยายน
อีกสี่วันจะเป็นวันที่สามสิบกันยายน
จะเรียกว่าเป็นวันชี้ชะตาก็ไม่ผิด
ว่าตกลงแล้วพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ย
จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงวันไหนหรือถึงเมื่อไหร่

คือเขาบอกว่าผลพวงของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรค
ที่บรรยัติบอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้เนี่ย
กลายเป็นประเด็นที่เขาใช้คำว่าเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แน่นอนว่าหลายคนติดตามเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยซ้ำ
เดี๋ยววันนี้ประมวลเหตุการณ์ประมวลภาพย้อนไปดูกันหน่อยที่มาที่ไปไอ้การนับถอยหลังสี่วันนี้เป็นมายังไงติดตามจากรายงานค่ะ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าชื่อยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยวาระดำรงตำแหน่ง แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้สิ้นสุดลงแล้ว นับตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน
โดยยกมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญที่ระบุให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้
ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญด้วย ตามที่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับพระราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมกับวันประกาศพระราชโองการแต่งตั้งครั้งที่สอง เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพัน
สิบสอง จึงถือว่าเป็นนายกติดต่อกันมาครบ แปด ปีแล้ว
สี่ สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของฝ่ายค้าน พร้อมมีมติ ห้าต่อสี่ เสียง สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
พร้อมสั่งให้นายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.
จัดทำความเห็นเกี่ยวกับวันนับเป็นนายกรัฐมนตรี
การกำหนดระยะเวลา แปด ปีการเป็นนายกมาประกอบการพิจารณา
คล้อยหลังหนึ่งสัปดาห์เอกสารความเห็นของนายมีชัย
ที่ให้นับวันดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์

ซึ่งเป็นวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองพัน
ปรากฏว่าอยู่ในสังคมออนไลน์
ต่อมาประธานสารรัฐธรรมนูลสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมยืนยันตุลาการทั้งเก้าคนมีอิสระในการตัดสินคดี
มาเพียงวันเดียวคำชี้แจงข้อกล่าวหา
ของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยี่สิบสาม หน้ากระดาษ
ถูกปล่อยออกมาอีกครั้งในสังคมออนไลน์

ของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ

จากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มานับรวมได้
เจ็ด กันยายนฝ่ายค้านยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภา
ขอให้ส่งความเห็นและเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปยังศาล
โต้แย้งคำชี้แจงของนายมีชัย
ที่อ้างว่าบันทึกการประชุมกรทครั้งที่ ห้าร้อย
เมื่อ เจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นการจดบันทึกไม่ครบถ้วน
ทว่าในบันทึกการประชุมกรทครั้งต่อมา
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กลับมีเนื้อหารับรองการประชุมของกรทครั้งที่ ห้าร้อย
ว่ามีความถูกต้องโดยไม่มีการแก้ไข
แปด กันยายนที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญนัดพิเศษ

และรายงานการประชุมกรทครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง
วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ศาล
กันยายนที่ประชุมสารรัฐธรรมนูล
ปิดฉากข้อถกเถียงด้านกฎหมาย
ที่ว่าบิ๊กตู่จะรอดหรือร่วง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ศุกร์นี้นะฮะบ่ายสามศาลนัดฟังคำวินิจฉัยนะครับ
ท่านก็รอชมทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ

คือพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะครับ

แต่ว่าท่านมาทำงานตามปกติ

เมื่อ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะฮะ มีภาพข่าวว่าเจ้าหน้าที่กองงานยานพาหนะของทำเนียบรัฐบาล
นี่ฮะ มาตรวจสภาพรถสตาร์ทรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
หมายเลขทะเบียนสี่กไก่ต่อเต่าสองเก้ากรุงเทพมหานคร ตอนนี้จอดอยู่ที่โรงจอดรถข้างห้องทำงานของสื่อมวลชน
ที่ทำเนียบนะฮะ ก็คนก็ตีความไปหลายอย่าง อาจจะมาเตรียมไว้เดี๋ยวท่านจะกลับมาทำหน้าที่ตามปกติ ยังไงบ้างคะ
รถตำแหน่งนายกต้องเตรียมพร้อมมีอยู่๒อย่างแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้ต้องเป็นการสตาร์ทเครื่องตามปกตินะ
ค่ะ เขาก็ต้องดูแลรักษาเครื่องยนต์นะฮะ ทีนี้มันมีการจับตามองกันว่าจะมีความ วุ่นวายหรือว่าความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นตามมาหรือไม่อย่างไรนะฮะ
กันยายนนี้วันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็นัด ชุมนุมรวมตัวเช่นกันนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรี วันนี้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะฮะ
ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้ ขณะที่ผู้
ครับเรื่องของเอ่อการพิจารณา ถ้า จำเป็นจะต้องออกเรื่องกฎกติกาใหม่ๆสำหรับให้เป็นสอดคล้องกันตามกฎหมายตำรวจใหม่เนี่ยท่านก็ให้ทางปต
ไปเร่งรัด ถามที่พวกตล คงเป็นเรื่องที่เป็นเป็นงานรูทีนอยู่แล้วนะครับ ผมผมมองดูว่าเป็นงานรูทีนแล้วก็ ที่ผ่านมาก็ทำได้เรียบร้อยดียังไม่มีปัญหาอะไร
ก็คงยังไม่มีประเด็นอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดชุมนุมวันที่ สามสิบ กันยายนวันศุกร์นี้นะฮะวันนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คือนี่ฮะ
คุณจตุพรพรมพันธ์นะฮะอดีตแกนนำนปชนะฮะแล้วก็คุณนิติธรล้ำเหลือ อดีตแกนนำคนเสื้อเหลือง
นัดชุมนุมกันนะฮะนี่เป็นกลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนนะครับ
นัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะฮะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งก็จะเป็นหลังจากที่สารอ่านคำวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว
เพราะสารท่านนัดฟัง สิบห้านาฬิกาคาดว่าน่าจะรู้ผลแล้วนะครับ
เอาเป็นว่าคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยนัดห้าโมงเย็นวันศุกร์นี้สามสิบกันยายน
ที่แยกราชประสงค์ก่อนหน้านี้คุณชัยวุฒนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เป็นแกนนำพักพลังประชารัฐด้วย ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าผู้ชุมนุมที่จะออกมาเคลื่อนไหวในวันที่สามสิบกันยายนเนี่ย
น่าห่วงนะไม่อยากให้ออกมาไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวายนะครับ
พร้อมกับบอกว่าอีกไม่กี่เดือนจะถึงช่วงของการเลือกตั้งแล้ว
เพราะวาระของสภาชุดนี้จะหมดมีนาคมปีหน้าหกหก

การออกมาชุมนุมในช่วงนี้เนี่ยคุณชัยวุฒิเตือนบอก
ถ้าเคลื่อนไหวมากระวังจะไม่ได้เลือกตั้งนะ

นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
นำพักฝ่ายค้าน พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ
บอกว่าการที่คนระดับรัฐมนตรีเป็นรองหัวหน้าพัก
ใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยแล้วพูดแบบนี้ย่อมมีความหมาย
หรือจะเป็นการส่งสัญญาณว่าอาจไม่มีการเลือกตั้งจริง

ก็เลยขอฝากเตือนว่าการออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
ถ้าเจ้าของอำนาจก็คือประชาชนเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะออกมาทวงอำนาจคืนนะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะสสพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้ออกมาบอกให้นายจตุพรพรมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือ
ยุติการชุมนุมไม่ควรกดดันศาลรัฐธรรมนูญควรเคารพในกระบวนการยุติธรรม
ขณะเดียวกันนะครับ ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่าประเทศนี้จะไม่มีการเลือกตั้งเพราะสามปอ
คุณธนกรบอกว่า เรื่องนี้ถือว่าเป็นการปลุกปั่นให้ประชาชนเนี่ยออกมาร่วมชุมนุม นะ
ควรจะแสดงภาวะ ความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองด้วยไม่ควรโยนความผิด หรือภาระให้กับคนอื่น
นี่นะฮะ อย่างที่บอกว่าเรานับถอยหลังในอีกสี่วันแน่นอนว่ามันไม่มีใครรู้อะค่ะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
แต่ความคิดเห็นเนี่ยออกมาเพียบนะคะมีคนทำนายไปต่างนานาว่าผลน่าจะออกมาแบบนั้นแบบนี้
คนแรกสววันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาค่ะ บอกโอ้โห ผมขอสวมบทเป็นนักโหราศาสตร์หน่อยนะ ครับ

โพสต์เฟซบุ๊คว่ากันด้วยเรื่องการตัดสินของดวงดาว ออกตัวเลยว่าศาลจะตัดสินว่ายังไงผมไม่รู้
แต่ดูจากดวงดาวแล้วไม่รอด

โดยเฉพาะดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ค่ะ เป็นอริกับดวงเมืองไปกันใหญ่ แถมยังแรงขึ้นแรงขึ้นอีกต่างหาก
มันหนักแล้วก็หนักมากจริงๆอย่างที่เคยใช้คำว่าสาหัสสากันของผู้มีอำนาจ

ก่อนหน้านี้ช่วงที่มีเอกสารคำชี้แจงพลเอกประยุทธ์แล้วก็นายมีชัยฤชุพันธ์หลุดออกมาตามโซเชียลเนี่ย
หลายฝ่ายวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ว่าน่าจะเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่า

เอกสารสำคัญแบบนี้มันจะหลุดออกมาถ้าไม่ตั้งใจ
คือเอกสารที่ชี้แจงไปยังสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
ของอาจารย์มีชัยหรือว่าพลเอกประยุทธ์ที่ชี้แจงไปก็คือ

ให้นับจากลำนูลฉบับปีหกศูนย์

ซึ่งดรสติธรธนานิธิโชธผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยนะคะ

มันจะไม่เป็นกระแสข่าวเร็วขนาดนี้
ซึ่งการปล่อยเอกสารนี้มีผลบวกไปถึงพลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์นะ

น่าจะหวังถึงตรงนั้นแหละหวังผล โยนหินถามทาง

ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย

ก็คาดหวังว่าการตัดสินของสารรัฐธรรมนูลเนี่ย

มีเหตุผลที่จะชี้แจงต่อสาธารณะ
และเป็นการตัดสินอย่างกล้าหาญ
ไม่ได้มาจากความรู้สึกที่จะต้องเกรงใจใคร

เชื่อว่าจะมีทั้งที่ฝ่ายพอใจและไม่พอใจอยู่แล้ว
ถ้าประชาชนฟังแล้วเห็นว่าคำตัดสินมันฝืนความรู้สึก

อาจารย์สมชัยแนะนำให้เก็บความรู้สึกนั้นไว้
แล้วเอาเสียงไปใช้ในวันเลือกตั้งแทนนะคะ
ถ้าประชาชนได้ฟังคำตัดสินแล้วเนี่ย
รู้สึกว่ามันฝืนความรู้สึก

เราเองเราคงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านั้น

มันเป็นไปตามกติกาของบ้านเมือง
ก็คงจะต้องเอาความรู้สึกดังกล่าวนี้
เก็บไว้นะเพื่อใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับว่า

เราต้องใช้เสียงของเรานะฮะ

ในการจะเลือกคนซึ่งเป็นคนเป็นผู้แทนที่ดี

แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เป็นปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นปัญหา
เกิดความไม่เป็นธรรมต่อใครต่อใครก็แล้วแต่เนี้ย

ก็เดี๋ยวบ่ายสามศุกร์นี้สามสิบกันยายนรอฟังพร้อมกัน